สมาชิกรัฐสภาฟิลิปปินส์ก็ได้มีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ให้นายโรดิโกดูเตอร์เต้ขึ้นเป็นประธานธิบดีคนใหม่
หลังจากได้รับคะแนนเสียงถึงกว่า หก ล้านเสียงครับ
การประชุมร่วมสองสภาทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาของฟิลิปปินส์ในกรุงมะนิลานะครับ
อนุมัติผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการและประกาศให้นายโรดิโกดูเตอร์เต้
ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของฟิลิปปินส์
หลังคว้าชัยชนะอย่างถล่มทลาย
ได้รับคะแนนเสียงมากกว่า หก ล้านเสียงในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
นายดูเตอร์เต้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการประชุมในวันนี้นะครับ
โดยขอรอฟังการประกาศการรับรองในเมืองดาวาวบ้านเกิด
พร้อมยืนยันว่าเขาจะอยู่ที่ดาวาวจนกว่าจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่
และจัดตั้งคณะรัฐมนตรีที่นี่ด้วย
ซึ่งท่าทีดังกล่าวก็ได้สร้างความผิดหวัง
แก่กลุ่มผู้สนับสนุนบางส่วนของเขา

จะเข้าร่วมในการประกาศรับรองผลดังกล่าวด้วย

ว่าที่รองประธานาธิบดีรวมทั้งครอบครัว และผู้สนับสนุนของเธอก็ได้เข้าร่วมฟังการรับรองผลในสภา
ซึ่งการประกาศรับรองผลในวันนี้มีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติด้วย
โดยพิธีสาบานตนเพื่อเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดี
จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ โดยทั้งคู่จะมีวาระในการดำรงตำแหน่ง หก ปีครับ